ต่อที่ความคืบหน้าของคดีที่ในตายอายุสามสิบสองปีไปฆ่าแล้วนำศพของนางดวงกมลไปหมกที่ไร่อ้อย
แต่มันมีคดีที่มันเกี่ยวเนื่องกว่านั้นเพราะว่ามีคนเขาเห็นจากข่าวนี้แล้วบอกว่า
ในตายไปช่อกงเข้ามาเยอะมาก
นะฮะเอาไปดูกันเลยครับความคืบหน้าเรื่องนี้หลังจากตำรวจไปจับกลุ่มนายนรงศักดิ์ศรีคตหรือว่าในตายอายุ สามสิบ
ฆ่านางดวงกมลอ่อนยิ้มอายุห้าสิบสองแล้วก็นำศพไปหมกในไร่อ้อยที่กาญจนบุรี
ตำรวจก็นำตัวไปทำแผนนะฮะจากนั้นก็ไปขออำนาจศาลฝากขังระหว่างการรวบรวมหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี
ศพของนางดวงกมลนั้นก็ส่งไปตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลครับที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เมื่อวานครอบครัวเดินทางไปตรวจดีเอนเอเพื่อเทียบเคียงว่าใช่หรือไม่
ซึ่งจะทราบผลในสามวันถ้าตรงกันก็จะมอบให้กับญาตินำไปประกอบพิธีกันต่อไป
จากการสอบถามในตายเนี่ยนะมีพฤติกรรมที่ชอบหลอกลวงไปช่อกงชาวบ้านชาวช่องเขา
ทีมข่าวได้ไปรู้จักกันไปคุยกันกับนายคนหนึ่งชื่อว่านายเอนามสมมุตินะฮะอายุ สี่สิบ ปี
เป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่าเคยถูกในตายเชิดเงินไปห้าหมื่น
บอกว่าช่วงปลายปีหกหนึ่งในตายออกอุบายนำรถกระบะไปจำนำกับตนราคาห้าหมื่นบาท
โดยที่ไม่ได้มีการทำสัญญากันในการกู้ยืมเงินหรือว่าจำนำรถ
เพราะเชื่อใจในตายว่าจะจ่ายดอกเบี้ยพร้อมกับเงินต้นให้เนื่องจากว่าเป็นผู้รับเหมา
ต่อมาในตายจ่ายดอกเบี้ยได้เพียงเดือนเดียวแล้วก็พาตำรวจเข้ามาบอกว่า
นายเอเนี่ยนำรถยนต์เข้าไปนะพอรถกระบะคันนี้เขานำไปจำนำในชื่อของพ่อในตาย
แล้วยังอ้างด้วยว่านายเอเนี่ยเอารถไปครอบครองแล้วก็แจ้งตำรวจมาจับนายเอด้วย
ซึ่งคาดว่าเป็นอุบายของในตายเพื่อบ่ายเบี่ยงไม่ยอมจะจ่ายเงิน
ตอนนั้นตัวเองก็พลาดที่ไว้ใจก็เลยยอมคืนกระบะให้เขาไปเงินก็ไม่ได้ครับคุณผู้ชม
มันแล้วมันก็แสดงพฤติกรรมโจรออกมาผมก็ขับรถออกไปเลยขับรถไปเขากระโดดขึ้นกระบะขึ้นหลังกระบะเขาก็โทรหาตำรวจตำรวจก็มาล้อมผมแล้วก็บอกให้จอดบอกว่าอะเดี๋ยวคุยกันที่โรงพักนะคุยกันได้เคลียร์กันได้นะพี่ไม่มีอะไรหรอกนะสักพักหนึ่งตำรวจก็ขอคืนรถคันนี้ให้กับทางเจ้าของไปเพราะว่ารถเป็นชื่อพ่อเขาเออแล้วผมก็สูญเงินตรงนี้ไปเลย นอกจากนี้นะฮะผู้เสียหายรายอื่นเข้าไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของในต่ายว่าส่วนใหญ่นะทวงเงินเนี่ย
คิดดีนะครับเอารถผมไปแล้วไม่ส่งค่างวดเนี่ยฮะมีคนไปทวงเยอะมากเลยนะครับ
มีคนหนึ่งเขาไปโพสต์ว่านำรถจักรยานยนต์ไปขายต่อให้กับในตายเพราะไม่ต้องการจะผ่อนต่อ
โดยชื่อครอบครองนั้นเป็นชื่อของแฟนของคนที่ไปขายนายตายบอกว่าจะผ่อนต่อให้ก็เลยมอบรถจักรยานยนต์ให้กับนายตายไปให้เขาผ่อน
ละสี่พันกว่าบาทแต่ผ่อนได้เดือนเดียวก็ไม่ยอมผ่อนพอสอบถามก็บอกว่าไม่รู้ว่ารถอยู่ไหน
นะฮะพอเห็นในตายถูกจับเจอเลยมีการรวบรวมผู้เสียหายทั้งหมด สามสี่ ราย ที่ถูกในตายหลอกลักษณะเดียวกัน
เรื่องของการเอารถไปจำนำเอารถไปขายต่อแล้วในตายก็แบบออกอุบายแบบนี้นะฮะแล้วก็เตรียมแจ้งความที่สภ.นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมในวันนี้ต่อ